คุณผู้ชมฮะอย่างที่รู้กันนะครับว่าช่วงนี้
สายด่วนที่เราต้องจดจำหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับ

ในเรื่องของการประสานหาที่รับการรักษานะฮะ
อีกอันหนึ่งก็คือสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้า
เป็นของการแพทย์ฉุกเฉินอยู่แล้วที่เราใช้กันเป็นประจำ
และอีกอันก็คือสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ของสปสชนะฮะ
ก็หลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ในการประสานเพื่อจัดหาเตียง
แล้วก็การรักษาผู้ป่วยเหมือนกันนะครับ
ทั้งสามหมายเลขนี้สำคัญแต่ทีนี้ครับก็มีปัญหาตรงว่า
การโทรเข้าไปบางทีเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับสายบางทีรอสายนานนะครับ
แล้วก็บางทีพอประสานไปแล้วไม่เห็นมีรถพยาบาลมารับที่บ้านเลยนะครับ
ทีนี้ครับเมื่อวานนี้ทางด้านของอธิบดีกรมการแพทย์
ก็คือนายแพทย์สมศักดิ์ อักษิณนะครับ
ได้พาผู้สื่อข่าวเข้าไปเยี่ยมชมห้องทำงานบางส่วนของทีมงานสายด่วน หนึ่งหกหกแปด นะครับ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทำงานเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
นี่จริงนะคุณสืบสกุลคนเห็นภาพนี้ถามว่าเดี๋ยวก่อน

นั่นสิฮะคือคนเนี่ยคือคิดภาพไปว่าโอ้โหสถานการณ์ฉุกเฉินขนาดนี้
สถานการณ์ที่เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้
ศูนย์ตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์ที่แบบโอ้โหทันสมัยเทคโนโลยีเต็มที่นะครับ
มีคอมพิวเตอร์เต็มไปหมดเลยมีเจ้าหน้าที่นั่งเต็มไปหมดเลย
มีคอร์เซ็นเตอร์มีโทรศัพท์ใหม่

แต่ปรากฏว่านี่แหละครับคือสถานที่ทำงานบางส่วนของทีมงานสายด่วน หนึ่งหกหก
มีเจ้าหน้าที่ทำงานเพียงไม่กี่คนทำหน้าที่คอยรับสายซักประวัติ
แล้วก็ทำหน้าที่ในการคัดกรองความเสี่ยง
อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานตรงนี้นะครับคือเป็นอาสาสมัคร
เป็นการรวมจิตอาสาทั้งหมดเลยนะที่มีทั้งแพทย์พยาบาลนะครับ
แล้วก็นักวิชาการสาธารณสุขตอนนี้มีกำลังพลประมาณกี่คนคุณ

กี่กี่สิบกี่ร้อยคนยังไงคะ สองร้อยสามสิบ
คนเองนะฮะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำหน้าที่
ประวัติแล้วก็วิเคราะห์อาการพูดคุยแต่ละสาย
คืออธิบดีบอกแบบนี้เลยนะเราแบ่งงานของคนที่ทำงานตรงนี้
เป็นสี่ทีมหลักหนึ่งทีมรับสายฮอตไลน์หนึ่งหกหกแปดนะครับ
จากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทีมแรกเนี่ยจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดของผู้ป่วย
สอง ทีมข้อมูลมีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูล
จากทีมสายด่วนทีมแรกแล้วก็ทีมประสานงานวิเคราะห์ข้อมูล
จัดทำฐานข้อมูลสรุปข้อมูลรายวัน สาม ทีมแพทย์ ค่ะ เออ
ทีมแพทย์จะประเมินอาการระดับความรุนแรงของผู้ป่วย
แบ่งเป็นสามระดับเลยฮะสีแดงสีเหลืองสีเขียว
ตามความรุนแรงของโรคเพื่อจะส่งรักษาว่าจะไปโรงพยาบาล
หรือจะไปโรงพยาบาลสนามหรือจะไปฮอสปิเทลและสี่คือทีมตอบสนอง
และประสานงานมีหน้าที่ในการประสานขอเตียงจากโรงพยาบาลเป้าหมาย
ศูนย์ส่งต่อโรงพยาบาลราชวิถีอีกต่อหนึ่งนะครับ
แล้วก็ประสานในส่วนของศูนย์เอราวันกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็ทีนี้ฮะการใช้เวลาในแต่ละคู่สายนะคุณ
เขาบอกว่าคนที่โทรมาถามว่าทีมบุคลากรตรงนี้
ต้องคุยนานแค่ไหน ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที
ก็เฉลี่ยครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเอาจริงนะเวลาโทรมา
มันไม่ใช่การถามคำตอบคำไงมันต้องไล่ซักประวัติว่า
คุณไปเจอไปไปเจอกลุ่มเสี่ยงมายังไงบ้างไปที่ไหนมา
เป็นว่าทีมตรงนี้ต้องทำหน้าที่ในการสอบสวนโรคเลยแหละ
สอบสวนโรคแล้วก็ให้รู้ถึงอาการประสานจัดหา
จนกระทั่งเรื่องของสิทธิการรักษาด้วยไงคุณ
ทีนี้ครับงานตรงนี้มันค่อนข้างหนัก
และคู่สายที่มีอยู่แค่๒๐คู่สาย
แต่ละวันมีคนโทรเข้ามามากถึง สามพันหกร้อย สาย

แนวทางแก้ปัญหาต่อจากนี้ไปที่อธิบดีกรมการแพทย์บอกว่า
จะมีการแก้ไขก็คือจะมีการโอนสายเข้าไป
ยังมือถือส่วนตัวของจิตอาสาจากทั่วประเทศ
แล้วก็จะเพิ่มคู่สายอีกสิบคู่สาย
และอย่างที่เมื่อวานคุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าจะพยายามหาวิธีการเพิ่มคู่สายให้มากขึ้น
เพราะเชื่อว่าผู้ที่สงสัยว่าตัวเองติดเชื้อหรือติดเชื้อแล้ว
ต้องการพูดคุยกับหมอทั้งนั้น

แต่จะพยายามหาแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขให้ดีที่สุด
เท่าที่จะทำได้นะครับ

กรมการแพทย์ได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่า

ห้องเมื่อกี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งคุณ
เป็นส่วนหนึ่งของห้องในการทำงานเฉพาะกิจของจิตอาสา

ที่ทำหน้าที่ในการรับโทรศัพท์
หรือแม้แต่โทรศัพท์กลับไปหาประชาชนที่ให้ข้อมูลไว้

กับทางสปสชสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์

เขาพยายามที่จะมาทำงานร่วม
กับสายด่วนหนึ่งหกหกแปดเหมือนกัน
ตอนนี้จะจัดเจ้าหน้าที่เพิ่มคู่สาย

ของสปสชสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์
กรมการแพทย์สายด่วนเฉพาะกิจ หนึ่งหกหก

เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เองตอนที่สบคแถลงเนี่ยนะคะ
คุณหมอทวีสินก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
เขาคุยกันแล้วแล้วก็ให้ทางพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์
เลขาที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติ

ต้องมาบูรณาการมาปรับปรุงเรื่องการให้บริการ
ทุกวันนี้คนโทรมาเยอะจริงค่ะ

เป็นการฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้คุณ
ฝากเบอร์โทรศัพท์และข้อมูลชุดการตรวจเอาไว้

แรกจะเป็นคนรับสายเก็บข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้ก่อน
แล้วจะมีชุดที่สองเนี่ยเป็นคนโทรกลับไป
ติดต่อประสานกับผู้ป่วยแยกเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีต่าง
อันนี้คือสิ่งที่จะมีการปรับ การทำงาน
ต้องปรับโดยเร็วแหละนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ
มีคนโทรเข้าไปแล้วก็ไม่มีการรับสายอีกหลายเคสนะครับ
แต่ทีนี้มีข้อเสนอที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งคือ
สมบัติบุญงามอนงนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

บอกว่าทำไมถึงไม่ใช้สายด่วน๑๑
คุณจำสายด่วนนี้ไหมฮะได้ไหมฮะ
คือเป็นสายด่วนที่ทางรัฐบาลตั้งเอาไว้
เพื่อให้ประชาชนแจ้งเรื่องโดยตรงมาถึงรัฐบาลได้ทันควัน
เป็นศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนเลย
เขาบอกเอา๑๑๑มาใช้มาใช้แทน๑หกหกแปดได้ไหม
เนื่องจากสายด่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งจากรัฐบาล
ระบบงานข้อมูลและการเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างอยู่แล้ว
เพียงแต่มีเจ้าหน้าที่แค่สิบกว่าคนเท่านั้น
แล้วก็เพิ่มกำลังของคนและขยายระบบเข้าไป
อกจากนี้เคยตามไปดูระบบงานของ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จริงระบบนี้นั่งทำงานที่ไหนก็ได้
แต่ทางกรมการแพทย์เขาก็ชี้แจงมา
บอกว่าการหาคนมารับสายไม่ได้หามาได้ง่าย
ไม่ใช่แค่เป็นจิตอาสาโดยทั่วไป
หรือเป็นใครก็ได้ที่จะมารับสาย
แต่คนรับสายได้ต้องเป็นนักวิชาการทางด้านสาธารณสุข
ขึ้นมาจนถึงพยาบาลจนถึงคุณหมอเอง
ไม่ใช่ว่าเอาจิตอาสาทั่วไปมารับสายก็ได้

แล้วก็มีคุณหญิงสุดารัฐเข้ามาให้คำแนะนำ
มีผู้ที่มีความรู้ด้านอื่นเข้ามาให้คำแนะนำ

ว่าจะมีการเร่งแก้ไขปรับปรุงยังไงบ้าง